ได้มีการออกมาตรการควบคุมตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้ว
มีการปิดสถานที่บางแห่งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพลดลง
ก็จะมีการผ่อนปลนสิบสามสถานที่ที่จะเริ่มเปิดได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานคร
แถลงมาตรการผ่อนปลนเปิดสถานที่ของกรุงเทพหานครค่ะ
คือหลังจากที่กรุงเทพออกมาตรการควบคุมตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้ว

ดังนั้นนะคะคณะผู้บริหารกทมและคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ
เห็นชอบมาตรการผ่อนปรน สิบสาม สถานที่ที่เป็นสถานที่เสี่ยงกลางและเสี่ยงน้อย
ประกอบไปด้วยที่เล่นตู้เกม ร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ต
สถานดูแลผู้สูงอายุ สนามแข่งขันทุกประเภทแต่ยังห้ามให้คนเข้าชมนะคะ
สถานที่จัดเลี้ยงให้บริการจัดเลี้ยงแต่ต้องไม่เกินสามร้อยคน
หากเกินต้องยื่นขอกับสำนักอนามัยกอทมสนามพระเครื่องและศูนย์พระเครื่อง
มีคนมาสอนนะคะยังงดเว้นการอบไอน้ำอบตัว
สถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปานวดแผนไทยนวดฝ่าเท้า สนามที่ฝึกซ้อมมวยโรงยิมค่ายมวย ครับ
ที่เล่นโบลิ่งสเก็ต สถาบันลีลาศโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ค่ะ
นี่คือ สิบสาม สถานที่เริ่มเปิดได้พรุ่งนี้เลยนะคะ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อย
แต่ว่าทั้งหมดยังมีข้อยกเว้นนะคะก็คือยังต้องปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเข้มข้น
ส่วนสิบสามสถานที่ที่ยังต้องปิดต่อซึ่งเป็นสถานที่ปิดนะคะ
อย่างผับบาร์สถานบันเทิงสนามเด็กเล่นเครื่องเล่นเด็กในตลาดตลาดน้ำตลาดนัด
สนามมวยโต๊ะสนุกเกอร์สนามม้าสนามไก่ชนสนามชนโคสนามปลากัด
รับเลี้ยงเด็กกิจการอาบน้ำอาบอบนวดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสวนน้ำสวนสนุก
อาคารสถานที่ของโรงเรียนสถาบันกวดวิชาสถานศึกษาทั่วประเทศ
เรื่องของการเปิดโรงเรียนและเวลาในการขายอาหารเนี่ยนะคะกรทมยังไม่ผ่อนปลนเพิ่มให้
คือเดี๋ยวต้องมีการเสนอให้สบคพิจารณาก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือนั่งทานที่ร้านได้แค่สามทุ่ม ค่ะ
ทุ่มถึงหกโมงเช้าเนี่ยก็ซื้อกลับบ้าน

ส่วนโรงเรียนจะเปิดได้ไม่ได้ก็ต้องรอฟังทางกระทรวงศึกษาธิการอีกทีหนึ่ง